ส่วนวันพรุ่งนี้ใครจะไปพัทยาใครจะไปชนบุรี
ควักแล้วนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องควักนะ เลย ไม่ต้องควักเขาให้วิ่งฟรี นะฮะแต่คราวนี้นอกจากควักแล้ว
ยังต้องควักเพิ่มขึ้นด้วยเพราะเขาคิดค่าบริการเก็บค่าผ่านทาง
เริ่มต้น สิบ บาทนะฮะหลังทดลองใช้ระบบมานานกว่า สาม เดือนนะครับ
จะเริ่มเก็บค่าผ่านทางในราคาที่สูงขึ้นหน่อยแล้วนะ
ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับอย่างที่บอกไป
ใครที่ใช้ทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดช่วงกรุงเทพชนบุรีพัทยา
จะต้องเสียค่าธรรมเนียมผ่านทางในอัตราเริ่มต้น สิบ บาท
สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า บาท ในรถยนต์ไม่เกิน สี่ ล้อ
รถยนต์สี่ล้อเสียค่าผ่านทางสูงสุดไม่เกินหกสิบบาท
รถยนต์เกินสี่ล้อแต่ไม่เกินหกล้อก็จะเพิ่มเป็นสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
และรถบรรทุกเกินหกล้อขึ้นไปราคาไม่เกินสองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ
โดยอธิบดีกรมทางหลวงนายธานินสมบูรณ์เปิดเผยนะครับว่าได้ทดลองใช้ระบบปิด
ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา
เพื่อให้ประชาชนคุ้นเคยกับระบบ
ส่วนบุคลากรและระบบต่างๆมีความพร้อมในการที่จะดำเนินการกันแล้วนะครับ
แต่ก็มีข้อกังวลนะฮะกังวลว่าเมื่อเริ่มเก็บค่าผ่านทางจริง
ประชาชนจะไม่คุ้นชินในการจ่ายเงินในขาออกตามด่านต่าง
ดังนั้นเพื่อความสะดวกและเป็นการลดปัญหารถชะลอตัวของหน้าด่าน

เวลาเก็บตังค์นะรอจะจ่ายตังค์นี่แหละโอ้โหคุณ
บางทียาวมากนะคะ ติดเป็น สาม กิโล ติดเป็น ห้า กิโลนะฮะตอนนี้นะครับ
ขอให้ผู้ใช้ทางเนี่ยตรวจสอบเงินค่าธรรมเนียมให้พร้อม ใช่นะครับสำหรับเงินเงินค่าธรรมเนียมผ่านทางที่จัดเก็บกรมทางหลวงจะนำฝากกระทรวงการคลัง จะได้ไม่ต้องทอนกันนะ
เพื่อนำมาใช้บำรุงรักษาทางสะพานและก็ระบบอำนวยความสะดวกต่าง
ในสายต่างต่อไปนะครับ